ก็จะเจอกับคลิปเจอกับอะไรที่มันสนุกสนานเนาะ
ไปเจอกับเรื่องบางเรื่องผมว่าบางทีมันก็ไม่สนุกนะ
เป็นกลุ่มเด็กกลุ่มหนึ่งกำลังเล่นพิเลนกัน
สุดท้ายปะโถเวรกรรมทำไมมาลงที่พระละเนี่ย
นี่นะครับ ญาติโยมทั้งหลาย ดูเด็กน้อยสามคนนี้
ปลาพึ่งนะครับ อยู่หลังกุฏิ อันนี้ปลารอบสองนะครับ
รอบแรกเดี๋ยวหลวงพี่ให้ดูหน้าหลวงพี่นะ
หลวงพี่นั่งเฉยๆนี่ไงญาติโยมทั้งหลาย
เรียบร้อยเลย บวมเลยหลวงพี่ตาปิดเลย
หลวงพี่โดนพึ่งต่อย

จากเด็กสามคนเนี่ย ไปปลารังพึ่ง

นี่ไง อย่าไปทำให้ผึ้งโมโหครับ
ถ้าพึ่งโมโห กรธาขึ้นมามันจะ เรื่องใหญ่นะครับ เรียบร้อยเลยมือหลวงพี่ตาปิดเลย

เออตกลงพึ่งปลาหรือปลาพึ่ง

โพสต์นี้ถูกนำมาแชร์เอาไว้

เป็นโพสต์ของผู้ที่ใช้ชื่อติ๊กต๊อกว่า

เอามาหาหลวงพี่แต่ปลาพึ่งก่อนเลย

เหตุ เกิดขึ้น ประมาณสัก ต้นเดือนเมษา ประปาพึ่งนะ ครับอยู่หลัง กุฏิ

หลายคนก็ขออนุญาตนะอย่างที่น้องไป
ตองพูดขออนุญาต

หลวงพี่มันมีศีลข้อไหน
หัวเราะพระแล้วบาปไหมเจ้าคะ

หลวงพี่เนี่ยตาปิดไปข้างหนึ่งเลย

พี่ทำไมไม่วิ่งหนีเราทำไมอยู่เฉย

หลวงพี่เนี่ยนะครับอยู่เฉยจริง
แล้วก็ใช้คำของสัมมาสัมพุทธเจ้าจริง

แล้วทำไมพึ่งยังไม่หยุด

อ่า หลวงพี่ก็เลยกะว่า
นิ่งสงบเพื่อสยบความเคลื่อนไหว

สุดท้ายนี่เป็นไง

แต่อาการดีขึ้นแล้วนะหลวงพี่ก็อธิบายความให้ฟังนะครับว่า
ก็ไม่ได้คิดจะเอาผิดกับ เด็ก อะไร อยู่แล้วคือ โยมน้องเขาก็ปา
เป็นเรื่องของการให้อภัยกันนะครับ
เป็นเรื่องเล็กน้อยเด็กเขาก็เล่นกันแบบนี้

เออว่าอะไร ที่ทำแล้ว ไม่ดี ทำ แล้วเกิดผลเสียกับคนอื่น อย่าไปคิดมากครับเรื่องแค่นี้ ครับอ่าใช่

หลวงพี่เองก็ได้ทำให้เป็นตัวอย่างแล้ว
เชื่อว่าเด็กน้องหนูก็คงจะเลิกทำกันอย่างนี้
แต่จากวีรกรรมในครั้งนี้
ก็ทำให้เจ้าเด็กสี่คนนี้มีชื่อแก๊งแล้ว
ชื่อแก๊งป่าพึ่ง

แล้วนี่มามาถึงกุฏิหลวงพี่เลยเหรอคะ

เหมือนจะมาเรียนออนไลน์ที่กุฏิหลวงพี่
ก็ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์มานั่งเรียนออนไลน์กันที่กุฏิของหลวงพี่
สิ่งดีเด็กกลุ่มนี้ก็ทำ

เตรียมงานส่งน้ำพระ อ๋อเยี่ยมเยี่ยม
เห็นไหมใช้ให้เป็นประโยชน์ช่วงปิดเทอม

ต้องมารับเคราะห์แทนเจ้าแก๊งตาพึ่ง
เป็นตำนานแล้วล่ะแก๊งปลาพึ่งนะ
คงต้องเล่าสืบต่อกันไปให้รุ่นหลังเขาได้ฟังกัน
จากคลิปนี้ต้องบอกหลวงพี่แบบนี้